มาตามกันต่ออีกหนึ่งคดีนะครับกับเรื่องของคดีตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ที่ไปอุ้มตัวรีดไถเงินชาวจีนครับทางด้านของรองผู้บัญชาการ
ซึ่งล่าสุดก็มีการออกหมายจับตำรวจทั้งสี่นาย
นี่เป็นคลิปภาพหลักฐานที่เกิดขึ้น
เป็นคดีที่บุคคลที่เป็นคนแต่งกายคล้ายตำรวจ
อุ้มตัวนางสาวนัมมี่แซ่ลีอายุสามสิบแปดปี

แล้วก็นายตี้หลุงอายุหกสิบสองปีชาวจีนนะฮะ

โดยนายตี้หลุงก็ได้ให้ลูกชายที่อยู่ในจีน
โอนเงินสกุลเงินดิจิทัลจำนวน สามหมื่น ไปนะ
ให้กลุ่มที่ก่อเหตุทั้งหมด

หลังกลับมาจากศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
เพราะเขาเดินทางไปติดต่อเรื่องของการต่อหนังสือเดินทางกับทางด้านของวีซ่า
แล้วก็มีชายชะกันเนี่ยประมาณสักห้าหกคนเนี่ยไปดักตัวอุ้มทั้งสองคนไป
ไปที่บ้านของนายตี้หลุงในซอยประชาสงเคราะห์สองย่านดินแดงกรุงเทพ
หลังจากนั้นนางสาวนามีก็เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สอนอดินแดง
เพราะว่าหวาดกลัวและเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย

คดีนี้ตำรวจมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นในตอนแรก
ก็เป็นหลักฐานในการมัดตัวกลุ่มชายชะกันดังกล่าว
แล้วมีข้อมูลนะครับว่าทั้งหมดเป็นตำรวจสังกัดตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจแห่งชาติบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งตำรวจและพลเรือนนะครับรวมอยู่ด้วยกันนะ
โดยเป็นตำรวจชั้นศัลยบัตรสามนายชั้นประทวนหนึ่งนาย
โดยมีการยื่นขอหมายจับจากสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางไปแล้ว
ส่วนพวกที่เหลือตำรวจยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่อยู่ในขบวนการนี้ครับ
ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งสามนายถูกนำตัวไปสอบถามข้อเท็จจริงแล้วส่วนอีกหนึ่งนายนั้นยังติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่ากรณีที่ตำรวจสืบสวนพบว่านายตี้หลุงเนี่ยเอ๊ะทำไมมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยล่ะชื่อว่านายสามโรจน์ทองค้าไม้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบจากแหล่งข่าวระดับสูงของค่ะกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยไปดูในฐานข้อมูลการปกครองพบว่าชื่อนายสามโรจน์ทองค้าไม้เนี่ยมีข้อมูลของการเกิดในระบบ
แต่ไม่เคยทำบัตรประจำตัวประชาชนมาก่อน แต่เพิ่งจะมีบัตรวันที่ ห้า เมษายนปีที่ผ่านมา ไปทำบัตรในพื้นที่งานทะเบียนของพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการอันนี้ถือว่าผิดปกติ เป็นการสวมรอยหรือเปล่า เพราะบุคคลที่ควรจะมีบัตรประชาชนต้องอายุ สิบห้า ปีใช่ไหมครับ แต่ทำไมเพิ่งจะไปทำค่ะอืม ค่ะ เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตี้หลุงเนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับนะเลยคาดว่าเป็นการสวมข้อมูลเข้าไปเพื่อให้มีบัตรออกมาแบบนี้ ซึ่งต้องขยาย
ใครเป็นคนออกบัตรให้และมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับ ค่ะ